พระนรวิทย์อันนี้ก็กลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

บอกว่าพระนรวิทย์หายไปไหนจากวัด

ทีนี้ก็ต้องมีการตามหาว่าอ้าว
แล้วที่กำหนดว่าจะมีการศึก
หลังจากประชุมเพลิงหมอกระต่ายช่วงบ่ายนี้ล่ะ

นี่นักข่าวของเราไปที่วัดด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปไล่เรียงไปดูกัน

หลากหลายประเด็นหลากหลายมุมมองนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสังคมก็ตั้งคำถามนั่นแหละว่า
อ้าวพระนรวิทย์เป็นผู้ต้องหาบวช
พร้อมกับพระพ่อเอาคดียังไม่สิ้นสุดเลยนะ
สื่อมวลชนเนี่ยก็เลยไปถามพระที่อุปชาให้

เจ้าอาวาสวัดด่านแล้วก็เจ้าคณะเขตยานาวาเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็เปิดเผย

ผู้บังคับบัญชาของพระนรวิทย์มายืนยันการบวชให้
ประโยคที่พูดใช้คำว่าช่วยสงเคราะห์ให้หน่อย
แล้วก็ยอมรับนะว่าทราบถึงสาเหตุการบวชครั้งนี้ด้วย
บอกว่าอัตมาก็เพิ่งเคยเจอกรณีที่ข้าราชการบวช
แล้วผู้บังคับบัญชาเดินทางมารับรองเอง
อาตมาก็เพิ่งเจอเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ทางสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็มีคำสั่งแล้วให้พระนรวิทย์ศึกทันที
ซึ่งเมื่อวานเรานำเสนอไปก็คิดว่าจะมีการศึกตอนเย็น
แต่หลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาว่าจะมีการศึกวันนี้นะคะ
บรรยากาศเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมช่วงเกือบเกือบห้าโมงเย็น
พระนรวิทย์และพระนิคมพระพ่อ
ก็ลงมาจากกุฏิพระใหม่ที่วัดปริวาสราชสงคราม

เพื่อไปร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายของหมอกระต่าย
ทีนี้คุณผู้ชมอยากให้ดูจังหวะนี้หน่อย
เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกเลย
หลังจากที่เกิดคดีเกิดเรื่องมา
ที่พระนรวิทย์ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวไปฟังค่ะให้สัมภาษณ์ประเด็นไหนนะคะ

ที่บอกว่าจะสึกที่เพราะอะไรมีกระแสอะไรฮะถึงได้สึก
อะไรนะครับ

ที่ที่ ครับหลวงพี่ตอนที่ไปคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตได้พูดอะไร

โทษโทษโทษพี่นักข่าวนะครับ

เอิร์ธที่บอกว่า

คือเอ่อมีประเด็นมีปัญหาอะไรไหม ขอถามเรื่องรถหน่อยรถนี่คือซื้อมาถูกต้องกฎหมายไหมถูกต้องไหม เห็นบอกว่าไม่ถูกต้อง ไม่ไม่เกี่ยวครับ ครับผม

ตอนนี้เอกสารให้ร้อยเวรเรียบร้อยแล้วครับ

เป็นคำให้สัมภาษณ์และลักษณะเหมือนว่า

ใช่ค่ะทีนี้เราก็เลยต้องมาดูบรรยากาศที่วัดวันนี้นะคะ
เมื่อเช้านี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่วัดปริวาสราชสงคราม
โอ้โหคุณสื่อมวลชนเนี่ยไปปักหลักรอสังเกตการรอทำข่าว
แล้วก็มองไปเนี่ยไร้เงาพระนรวิทย์
ซึ่งก็เลยไปถามข้อมูลจากพระลูกวัดค่ะ ครับ
ก็คือพระธีรพงศ์พระธีรพงศ์ให้ข้อมูลแบบนี้
ตั้งแต่วันแรกเลยนะที่พระนรวิทย์กับพระพ่อพระนิคมเนี่ย
มาบวชก็อยู่ในอาการโศกเศร้าจิตตก
ไม่ค่อยจะพูดจากับใครก็เข้าใจได้
เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีคนสูญเสียเนี่ย
มันพูดยาก แล้วพระธีรพงศ์ก็บอกนะคะ
ว่าเมื่อเช้านี้พระนรวิทย์กับพระนิคมตื่นเช้ามาสวดมนต์

อันนี้ก็คือตามจุดประสงค์ที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะบวชตั้งแต่แรก
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจของพระนรวิทย์แย่มาก
ดีนะที่มีพระพ่อคอยดูแล
ซึ่งตอนนี้ก็ยอมรับผิดแล้วอยากให้สังคมให้อภัยกัน
แล้วนักข่าวไปรออย่างที่บอกค่ะว่าไร้เงาพระนรวิทย์
ตอนแรกมีพาดหัวมาแบบนี้ก็คิดว่าเอ๊ะพระนรวิทย์หายตัวไปไหน
หายตัวจริงเหรอแล้วจะมีการศึกในช่วงบ่ายจะยังไง
ก็มีข้อมูลนะคะบอกว่าพระนรวิทย์เนี่ยจริงแล้วเก็บตัวอยู่ในกุฏิ

ถึงขนาดที่ไม่ฉันข้าวเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้หลังจากที่มีการชาปนกิจหมอกระต่ายแล้ว
มีพิธีประชุมเพลิงช่วงบ่ายสองโมง

แล้วก็ตั้งใจว่าจะนุ่งห่มขาวถือศีลแปดต่อไปด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุสูญเสียหมอกระต่ายจากการข้ามทางม้าลาย
ตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชมฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลทางม้าลาย
ก็พยายามที่จะตรวจสอบจะดูแลจะปรับปรุงอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะ
แต่ล่าสุดมันมีเหตุการณ์ที่พระเอกหนุ่มของเราบอมธนินมนูลศิลป์เนี่ย
โพสต์เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมดูคลิปสักนิดหนึ่ง
นี่ฮะ เหมือนเขากำลังจะข้ามทางม้าลายแล้วคุณเห็นไหมว่าเป็นสัญญาณไฟเขียวให้คนข้ามได้
แต่รถคันนี้โอ้โหไม่เบรกเลยเฉียดตัวเขาไปนิดเดียวเอง
นี่คือคุณบอลไม่ได้ตั้งใจนะกดอัดคลิปเล่นนะ
ใช่คุณบอมก็จะสะท้อนเรื่องราวของการข้ามทางม้าลายในประเทศไทย

คุณบอมก็เลยจะข้ามทางม้าลายเอาและเห็นสัญญาณไฟเขียวว่าข้ามได้
แต่ปรากฏว่ารถคันนี้หยุดซะที่ไหนคุณ ไม่หยุดเลยนะครับ
คุณบอมก็เลยโพสต์คลิปนี้ว่าตัวเขาเองกำลังข้ามทางม้าลาย
มีรถวิ่งเร็วมากไม่ยอมหยุดให้
เขียนข้อความบอกว่าผมลองใช้ทางม้าลายแบบมีสัญญาณไฟด้วยนะ
รู้สึกแปลกก็เลยกดถ่ายวีดีโอเล่น

รถคันนี้พยายามจะเบรกก็ไม่มี

ถ้าผมไม่มองแล้วเดิน
ผมอาจจะไม่มีชีวิตเหลือแน่
มันควรมีบทลงโทษจริงจังนะว่าไหมครับ

ถ้าจะมาขนาดนี้ไม่ชนกูเลยล่ะ

คุณแล้วดูสิมันไม่ใช่แค่ทางม้าลายสีขาวดำ
เป็นสีถนนปกติแต่นี่คือเขาทาสีแดงไว้แล้วเห็นไหมคะ
ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ทางม้าลาย

ซึ่ง คนขับรถจะเห็นมาตั้งแต่ไกลเลยแหละ ครับคุณบอมโพสต์ปุ๊บนะคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยบอกโอ้โหแล้วทางม้าลายไทยจะปลอดภัยได้ยังไง เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อีก โอ้อืม
เยอะเลย ใช่คือหลังจากเจอเคสหมอกระต่ายแล้ว

ให้สถานที่ตรงนี้ทางมาลาย
มันกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยจริงนะคะ
คนขับรถทุกท่านเวลาใช้รถใช้ถนน
ถ้าเราเจอทางม้าลายเราต้องคำนึงแล้วก็คิดเสมอว่า
มันเป็นสิ่งที่เราต้องหยุดให้คนข้าม นะฮะคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ ใช่ค่ะ